อันนี้สลดเลยฮะ ที่ขอนแก่นคุณผู้ชมพ่อทนไม่ไหวแล้ว อืม ครับ
ลูกติดเหล้าด้วยติดยาด้วยจะมาขอเงินพ่อ ค่ะอืม
พ่อทนมานานแล้วเอาปืนไทยประดิษฐ์นี่แหละยิงลูกตัวเองตายฮะ
เหตุเกิดในบ้านเลขที่หนึ่งสองสามนะครับบ้านหนอง ผือหมู่ห้า ค่ะ
ที่ขอนแก่นหน้าประตูบ้านนี่ฮะร่างผู้เสียชีวิตเป็นตัวลูกชายนะ
ชื่อพรชัยอายุยี่สิบห้าปีนอนหงายจมกองเลือดเลยเขาโดนยิงกลางหัวเลยเนี่ย
บนพื้นเนี่ยมีเก้าอี้พลาสติกแตกกระจัดกระจายหลายตัวเลย
คนก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพ่อของผู้ตายนี่แหละ
ชื่อพ่อสุธีอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วเขาไม่หนีด้วยนะ
พ่อสุธีก็รอมอบตัวกับตำรวจสพออุบลรัฐนี่แหละ
รออยู่ในบ้านเลยพร้อมกับคนในครอบครัว
ไปสอบถามดูทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวลูกชายก็คือนายพรชัยไปขอเงินพ่อ
พ่อไม่ให้ครับทะเลาะกันไงพ่อกับลูกทะเลาะกัน
พ่อเนี่ยโมโหมาขออะไรบ่อยเนี่ย
บันดาลโทษะเอาปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ยิงใส่ลูกชายไปเลย
กระสุนก็อย่างที่บอกเข้าหัวเข้ากลางอกลูกชายตายทันทีครับ
สำหรับผู้ตายเนี่ยคุณผู้ชมจากการถามญาติผู้ตายนะ
ทั้งคุณพ่อทั้งคนในครอบครัว พรชัยตัวลูกชายมีพฤติกรรมติดเหล้า
และติดยาเสพติดอย่างหนักครับวันนี้ครับตำรวจสพออุบลรัฐ
จะสอบปากคำคนก่อเหตุก็คือคุณพ่อแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องก็คือ
คนในครอบครัวคนอื่นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะแจ้งข้อหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนผู้เสียชีวิตมีการส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลอุบลรัฐ
เพื่อสรุปสาเหตุอีกทีหนึ่งครับ
โอ้เศร้าเลยฮะคนในบ้านแท้